คุณผู้ชมไปที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านในตำบลแพร่กหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงเนี่ย

เพราะว่าจู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุสักประมาณยี่สิบสามปี
เกิดอาการคลุ้มคลั่งจากฤทธิยานะคะ
ถือปืนมาค่ะไล่ยิงชาวบ้าน

เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บคนก่อเหตุเนี่ยหนีไปได้นะคะ
ตำรวจก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยให้พ่อแม่พามามอบตัว

ที่สุดแล้วคือตำรวจทราบว่าคนก่อเหตุวันนี้ย้อนกลับมาที่บ้านพัก
ตำรวจเขาก็เลยนี่แหละค่ะช่วยกันนำกำลังไปปิดล้อมจับกลุ่ม
สุดท้ายจับได้นะคุณผู้ชมไปไปดูวินาทีที่ตำรวจเขาทำงานกันหน่อยค่ะ
คือตำรวจตอนที่ไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้เนี่ย
ชื่อว่านายนัทธวุฒิชูทองหรือว่าเบลอายุยี่สิบสามปี
ตอนที่ไปจับกลุ่มเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าเบลเนี่ยยังถือปืนอยู่เลยนะ
ตำรวจก็เสี่ยงชีวิตมากเลยนะคะ
เบลเป็นผู้ต้องหาที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งค่ะ
เมื่อวานนี้ใช้อาวุธปืนค่ะไล่ยิงชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งราย
ที่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลแพร่กหา
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
คือผู้ต้องหาพยายามที่จะขัดขืนต่อสู้
แต่ตำรวจบอกว่าก็ไม่นานสามารถล็อกตัวได้สำเร็จนะคะ
ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
สักประมาณสิบเอ็ดโมงเศษของเมื่อวานตำรวจภูทรโคกชะงายค่ะ
เขาบอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่านายเบลมีอาการคลุ้มคลั่งขี่รถจักรยานยนต์
พร้อมกับถือปืนผ่านไปผ่านมาบ้านหลังหนึ่ง
ขณะที่ชาวบ้านเขากำลังช่วยกันซ่อมรถแบ็คโฮ
นายเบลคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้วก็ถือปืนด้วยนะ
วนไปวนมาประมาณสามรอบอะค่ะ แต่จู่ๆเขาก็จอดรถ ค่ะ
พร้อมกับเดินถือปืนเข้ามาเลยนะคะ
ชาวบ้านเห็นเขามีปืนก็พยายามที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอดค่ะ
ในขณะนั้นนายเบลก็ใช้ปืนที่ตัวเองพกมาเป็นปืนลูกซอง
ยิงเข้าใส่นายวีรัตน์กิมแก้วอายุห้าสิบเจ็ดปี
กระสุนไปเจาะเข้าที่ท้องจนไส้ทะลักออกมา
นายวีรัตน์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนบ้านก็เลยหลังจากที่สิ้นเสียงปืนแล้ว
รีบโทรศัพท์บอกเจ้าหน้าที่ให้นำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนนายเบลถามว่าไปไหนตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุคือเมื่อวานช่วงสายเที่ยงนี่แหละ

จากนั้นค่ะตำรวจได้นำกำลังชุดสืบสวนแล้วก็ชุดปรับรามเนี่ย
ไปติดตามจับกลุ่มนายเบลที่บ้านพักแต่ก็ไม่พบตัวของเมื่อวานเนี่ยนะคะ
คือพยายามที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ของนายเบลไปเกลี้ยกล่อมลูกชาย
แต่พ่อแม่บอกว่าเบลลูกชายติดยาเสพติดอย่างหนัก
พอเสพไอซ์เข้าไปแล้วก็จะมีอาการคลุ้มคลั่ง
มีอาการอัลวาดและด่าทอชาวบ้านแบบนี้เป็นประจำค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกจับมาแล้วนะคะในข้อหาคือยาเสพติด
เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะทั้งเสพนะคะ
พ้นโทษมาได้สักประมาณหนึ่งปีก่อนจะมากลับมาเสพใหม่อีกครั้ง
กระทั่งช่วงสายของวันนี้วันนี้นะตำรวจค่ะย้อนกลับไปที่บ้านพักของนายเบลอีกครั้ง
เพราะว่าได้ข่าวมาว่านายเบลเนี่ยกลับมาที่บ้านแล้ว
ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนายเบลก็ยังถือปืนลูกซองติดตัวตลอดเวลานะคะ
ตำรวจเขาก็เลยพยายามที่จะไปปิดล้อมจับกลุ่มค่ะให้พ่อกับแม่ของนายเบลนี่แหละ
พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้นายเบลเนี่ยวางปืนแล้วก็มอบตัวสุดท้าย
นายเบลคนนี้วางปืนนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยบุกชาร์จตัวได้สำเร็จ
หลังจากนั้นค่ะก็มีการควบคุมตัวนายเบลไปสอบปากคำดำเนินคดี
ข้อหาแรกก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ไตรตรองไว้ก่อน
ข้อหาต่อไปคือพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายและไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนข้อหาสุดท้ายคือเรื่องของคดียาเสพติดนะคะ